ตามความคืบหน้าเรื่องของเสียแป้งนาโนดกันหน่อยครับ

ที่เขาหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลในพื้นที่นครศรีธรรมราช
และเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ครับที่เจ้าหน้าที่นั้น
วางกำลังกันปิดล้อมเขาบรรทัศน์นะฮะ
แม้ว่าเจ้าตัวนี้น่าจะไม่ได้อยู่บนเขาแล้วก็ตาม
ปล่อยคลิปมาแล้วทั้งหมด สาม คลิปนะครับ ยี่สิบสี่ หนึ่ง คลิป ยี่สิบห้า หนึ่ง คลิป
และวันที่ ยี่สิบเก้า อีกหนึ่งคลิป ล่าสุดครับบุคคลที่ถูกพาดพิงรายชื่อถึงนั้น
เดินทางไปให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วคนที่เอาคลิปของเสียแป้ง
คลิปหนึ่งคลิปสองมาเผยแพร่ วันนี้ให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
แล้วก็คาดการณ์ว่าตัวเสียแป้งคงยังไม่มอบตัวในเร็ววันนี้หรอก
เหตุผลคือยังไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยครับ
หลังจากเสียแป้งอัดคลิปนะครับ คลิปแรกเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนช่วงเย็น
คลิปที่ สอง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนช่วงสายๆที่มีการปล่อยคลิปออกมา
และคลิปที่สามยิงขึ้น ยูทูบ เลยเนี่ยนะฮะ
อัดคลิปพูดพาดพิงชื่อคนนั้นคนนี้เยอะมากครับ
กรณีของการบุกชิงตัวประกันคือนายจรวดเมื่อปี หกสอง
เหตุการณ์นั้นมีการพูดถึงชื่อพ่อของนายจรวด
อายการบอยประธานติ่งจ่ามิตรและดาบติ๊ก
ในช่วงเวลานั้น ว่าไปเกี่ยวข้องด้วย ค่ะ
และทำไมผมเนี่ยติดคุกคนเดียวไม่ได้ประกันตัวคนเดียว
คุณออสซี่ดนรวีนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ตามความเคลื่อนไหวก่อติดเรื่องนี้ที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงครับหลังจากพลตำรวจตรีโอภาสทั่งทอง
ผู้บังคับการกองตรวจราชการ หก สำนักงานเจรตำรวจ
เรียกตัวผู้ชายคนนี้ครับ เสื้อสีขาวแขนยาวใส่แว่นสีดำ
เดินมาชิวเลยครับสวมกางเกงยีนนักข่าวถามเขาก็ยินดีตอบนะครับ
นี่คือประธานติ่งนายสมชายนุ่นเกลี้ยงครับ ให้สัมภาษณ์ทั้งขามาและขากลับ
นอกจากนี้ยังมีอีกสองคนครับที่เดินทางมาวันนี้ก็คือ
ร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิจันแก้วหรือดาบติ๊กในสมัยนั้นเมื่อปีหกสอง
ที่เสียแป้งเขาเรียกดาบติ๊กดาบติ๊กปัจจุบันเป็นหมวดติ๊กนะฮะ
อีกคนหนึ่งคือจ่าสิบเอกสมมิตรหนูเขียวหรือจ่ามิตรครับนี่นะฮะ
เชิญทั้งสามคนมาให้ข้อมูลครับหลังจากใช้เวลาประมาณเกือบสี่ชั่วโมง
ตัดภาพมาจังหวะวินาทีที่ประธานติ่งเดินออกมา

เดินออกมาตอบนักข่าวเรื่องที่ตำรวจสอบถามในวันนี้
เจ้าตัวบอกว่าส่วนใหญ่อยู่ในสำนวนหมดแล้ว
แล้วที่มีกระแสข่าวว่า อาจจะมีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่
เจ้าตัวบอกเลย ไม่กังวลใจ ไม่เครียด ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เลย
เรื่องนั้นมันจบไปนานแล้ว ดูฮะ
ไม่ได้ถามอะไรมากมายครับ มีประเด็นอะไรสำคัญที่เราเราได้ไปคุยกับบอกกับทางให้ปากคำที่ตำรวจนะครับ ไม่ครับ
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่าที่พูดไว้มันก็อยู่ในสำนวนเป็นต้นของตำ

ไม่มีอะไรครับไม่มี ประเด็นที่เสียแป้งบอกว่าประชาชนก็อยู่ด้วยเรื่องเรื่องของการชิงตัว ไม่ไม่ประเด็นตรงนั้นไม่มีครับ ไม่ ไม่มีประเด็นเรื่องชิงตัวของตำรวจในวันที่สิบสองนะคะที่คุย ก็ ไม่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายเพราะว่ามันมันอยู่ในสำนวนที่ผมให้การไว้
แล้วครับเพราะของผมก็ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ แสดงว่าจากการสอบปากคำวันนี้พี่ไม่รู้สึกหนัก

เลยครับ และในส่วนของจ่ามิตรกับจ่าติ๊กอะครับ ก็โอเคก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับไม่หนักใจครับไม่เครียดครับ
นี่นะฮะนี่คือประธานติ่งนะครับ ตอบนักข่าว ในทุกคำถามที่ถาม
ผิดกันกับสองคนนี้ครับคือดาบติ๊กและจ่ามิตร
ตอนที่มาเนี่ยก็หลบนักข่าวขึ้นไปให้ข้อมูล
จังหวะที่ให้ข้อมูลเสร็จแล้วขากลับครับ
ไม่มีใครยอมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลยครับอบหลบออกทางด้านหลังอาคาร
พยายามไปขึ้นกระบะที่พักพวกมาจอดสแตนบายรอรับเอาไว้
ด้านจ่ามิตรเนี่ยพอเจอนักข่าวคือประจันหน้ากันปั๊บ
โกยแนบฮะวิ่งครับพอเห็นนักข่าววิ่งตามก็วิ่งหนี
แล้วรีบขึ้นรถกลับออกไปทันทีโอ้บรรยากาศตอนนั้นเดี๋ยวให้ดูกับตาคุณผู้ชมก็แล้วกันครับ
ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่ตำรวจวิ่งจับผู้ร้ายนะฮะ
นักข่าวแค่อยากจะตามไปขอสัมภาษณ์จ่ามิตรลองดูครับ
หมวกสีเงิน ย้ำว่าไม่ได้เป็นการไล่ตามจับผู้ร้ายแต่อย่างใดนะฮะ
แต่ว่าจาบมิกเขาก็คงตกใจนักข่าวคงไม่อยากให้สัมภาษณ์นะฮะ
พอตกใจปั๊บสติเตลิศวิ่งพอวิ่งปั๊บนักข่าวก็วิ่งตามสิครับ
ในขณะที่ ดาบติ๊กเองก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด
เพราะว่ามีกระบะเข้ามาจอดสแตนบายรอรับอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนที่ตำรวจเชิญมาให้ข้อมูล
ก็คือผู้สื่อข่าวท้องถิ่นครับ คุณสวัยรุยันครับ
วันนี้เดินทางไปให้ข้อมูลกับเจรตำรวจด้วยเหมือนกัน
ท่านนี้ฮะสะพายเป้ใส่หมวกสีครีมครีม
โดยคุณสวัยใช้เวลาการสอบปากคำ
ในนานประมาณสักสามชั่วโมงกว่าแล้วออกมาให้สัมภาษณ์ครับ
เจ้าตัวก็ให้ให้ข้อมูลกับทางนักข่าวเต็มที่เหมือนกันนะฮะ
บอกว่าวันนี้ตำรวจถามและคุยอยู่สองประเด็น
ก็คือเรื่องที่มาของคลิปวีดีโอเสียแป้ง
และเอกสารเกี่ยวกับการร้องเรียนของนักโทษ สามร้อยเก้าสิบสาม คน
ที่เขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรือนจำ
ตำรวจก็ถามว่ามีที่มาที่ไปได้มายังไง
แล้วคนในคลิปนั้นเสียแป้งจริงไหม
ก็ยืนยันไปว่าเป็นเสียแป้งตัวจริง
ส่วนของคลิปทั้งสองที่ได้มาเนี่ย
หลังจากได้มาก็ส่งต่อให้หน่วยงานต้นสังกัด
คือสำนักข่าวต้นสังกัดทันที
ส่วนตัวมองว่าการกระทำดังกล่าว
ไม่ได้เป็นการช่วยเหลือเสียแป้ง
เขาเป็นเพียงแค่คนกลางในการนำความจริงมาเสนอต่อสังคม
เพราะเขาเป็นนักข่าวเป็นสื่อสารมวลชน
ทำหน้าที่สื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
เจ้าตัวบอกแบบนี้ฮะ เราก็ยืนยันเพราะว่าเขา

ด้านของผู้เสียหายผู้ที่ถูกต้องโทษถูกตามล่าหรือว่าถูกตามจับ
เราก็ต้องนำเสนอในเมื่อเรามีข้อมูล

ถามว่าณวันนี้ก็ต้องทำเพื่อประโยชน์สาธารณะทั้งนั้น

และเป็นการนำเสนอข้อมูลทั้งสองฝั่งฮะ
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงก็ว่าไป
และในทางด้านของเสียแป้งเอง
เขามีข้อมูลอะไรก็นำเสนอมา
ใครจะเชื่ออย่างไรก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณฮะ
ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าเสียแป้งจะมอบตัวนั้น

เพราะว่าเสียแป้งยังกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัย
และกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
ในเรื่องของการมอบตัวตรงนี้ณวันนี้

แล้วก็ความไม่รับความเป็นธรรม
กระแสข่าวที่บอกว่าสี่ห้าวันจะมอบตัวนี่ก็คือยังไม่มี

เพราะว่าที่มีการพูดคุยกับญาติญาติก็ยังไม่มี
เพราะว่าเชื่อว่าถ้าสมมติ

เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขามอบตัวไปใน

ถามว่ากระบวนการสอบสวนกระบวนการรื้อคดี

นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาพบกับตำรวจตามนัดนะครับ

ทีนี้อีกหนึ่งคนครับ นายกัมปนาทอ่อนสงหรือว่าโจโจ้สารวัตรกำนัน
ในพื้นที่ตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มกวนที่ช่วยเหลือพาเสียแป้งหลบหนี
มีห้าคนคือสี่คนเนี่ยให้การกับตำรวจแล้ว
ปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเสียแป้งแต่อย่างใด
แต่ว่าในกัมปนาศเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งตามตัว
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีเบาะแสสำคัญนะฮะ ล่าสุดทราบว่าติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันเรื่องของเวลา
มีรายงานว่านายกัมปนาทได้พูดคุยกับคนใกล้ชิดคนหนึ่ง
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยงงมากงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เนื่องจากว่าไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับทางคดีของเสียแป้งแต่อย่างใด
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวนั้นติดต่อขอมอบตัวเข้าพบตำรวจและมีคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
ทีนี้ก็มีรายงานกระแสข่าวบอกว่าเสียแป้งเนี่ยหลบหนีไปที่อินโดนีเซียแล้วถูกไหมคะ
ซึ่งการจะหลบหนีไปทางอินโดนีเซียได้เนี่ยต้องนั่งเรือ
และต้องเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่มีเครื่องยนต์ไม่ต่ำกว่า สองพัน แรงม้าด้วย
ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถผ่านช่องแคบมะละกาไปได้ค่ะ
จากข้อมูลที่แหล่งข่าวให้เอาไว้แบบนี้นะคะ
คือเขาบอกว่าหลังจากที่เสียแป้งยิงประทะกับตำรวจบนเทือกเขาบรรทัศน์ในวันที่ แปด พฤศจิกายนเนี่ย

มีคนมารับตัวใช่ไหมที่เป็นรถหรูใช่ไหมคะ
แล้วพาไปส่งท่าเรือบากันโต๊ะทิศที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล
สปีดโบ๊ทมุ่งหน้าไปอินโดนีเซีย
เส้นทางนี้เนี่ยผ่านช่องแคบมะละการะยะทาง สองร้อย ไมล์ทะเล หรือว่าไม่เกิน สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร
ระยะเวลาเดินทางคือ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ
ตำรวจน้ำให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
เรือลำที่จะเดินทางไปอินโดนีเซียได้ต้องเป็นเรือท่องเที่ยวหรือว่าเรือยอช
ขนาด สอง เครื่องยนต์ แรงม้ารวมกัน สองพัน แรงม้า
แต่ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทต้องเป็นขนาดสี่เครื่องยนต์ที่แรงม้ารวมกัน สองพัน แรงม้า
ใช้เวลาเดินทางไม่เกินหนึ่งวันก็ถึงเกาะสุมาตราได้

ต้องเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์ที่ด่านตมของแต่ละเมืองท่านั้นๆ
แต่ถ้าไปแบบผิดกฎหมายคือหนีเข้าไป
ก็ต้องประสานงานไว้ก่อนไม่งั้นจะถูกเจ้าหน้าที่จับ
ถ้าประสานงานเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อาจจะต้องไปลอยเรือรอกลางทะเลให้เจ้าหน้าที่ที่ประสานไว้รับตัวเข้าประเทศนะคะ
เราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่า
หลังจากเสียแป้งลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์แล้วเนี่ย
มีการประสานไปยังอดีตผู้นำท้องถิ่นที่เคยค้าขายทางเรือกับประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็เป็นคนประสานไปที่อดีตนายทหารยศพันโทรายหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้าน
ให้ช่วยหาที่พักให้เสียแป้งกบดานในอินโดนีเซีย
ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสตูนก็บอกว่า
ปกติเส้นทางเดินเรือจากอำเภอละงูจังหวัดสตูนมุ่งหน้าไปอินโดนีเซียเนี่ย
ก็จะมีเรือสินค้าใช้เส้นทางนี้ขนส่งเป็นประจำอยู่แล้ว
ถามว่ามีโอกาสไหมที่เสียแป้งจะใช้เส้นทางเดินเรือนี้หนีออกนอกประเทศ
ชาวบ้านบอกว่ามีโอกาสสูงค่ะ
เราส่งพิติกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวลงไปพูดคุยกับ

เขาบอกเขาเนี่ยขับเรือมาสามสิบปีแล้ว
ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะที่เสียแป้งจะนั่งเรือไปอินโดนีเซีย
ผมว่าเขาน่าจะซ่อนตัวอยู่เมืองไทยนี่แหละ
ตามคำกล่าวที่เขาบอกว่าอะไรนะ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แต่ถ้าถามเรื่องความเป็นไปได้เนี่ย

มันไม่สามารถสู้คลื่นใหญ่ในทะเลได้
น้ำมันก็ไม่พอในการเดินทางอีก
แต่ถ้าเป็นเรือยอดมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ

แต่ก็มีความเสี่ยงที่เครื่องยนต์เรือจะพังอยู่ดี

เพราะว่าจุดที่ที่อันตรายที่สุดคือคือจุดที่ปลอดภัยที่สุด

ไปไม่ได้ไปไม่ถึงน้ำมันหมดกลางทาง

น้ำมันเล็กเออ เขามีการเตรียมน้ำมันไปครับ ครับอืม

ชั่วโมงก็หมดแล้วสี่ชั่วโมงก็หมดแล้วครับ

สู้ขึ้นของอุทยานเราเนี่ยสู้ขึ้นได้แค่สาม

ส่วนมากสามเมตรหมดเรือสปีดโบ๊ทนี้

ไม่ก็น่าจะอยู่ที่แปดชั่วโมงสิบชั่วโมง
ชั่วโมงครับเป็นเรือยอดนะครับ ทีนี้เครื่องมัน

วิ่งไม่ได้ไม่ได้พักกันเครื่องระเบิดได้ไหม นี่ค่ะ โดยเส้นทางหลบหนีของเสียแป้ง
ไปท่าเรือบากันโต๊ทิที่อำเภอละงูเนี่ยนะคะเขาจะเริ่มจากว่าอะ
ทัศน์แปดพฤศจิกายน หลังจากหลบหนีไปได้
ก็จะต้องเดินเท้าลงจากเขาเจ็ดกิโลเมตรไปที่บ้านป่าพงที่อำเภอตะหมด
จังหวัดพัทธลุงก่อนรอให้ในเดียวหรือว่าสุเชษจันเขียวเนี่ย
มารับ แล้วก็นั่งซ้อนท้ายไปที่วัดพรุนายขาว
ตะบนคลองใหญ่อำเภอตะโหมดระยะทางสิบสองกิโลเมตร
จากนั้นขึ้นรถเก๋งสีดำไปบ้านอดีตผู้นำท้องถิ่นคนหนึ่ง
อำเภอละงูจังหวัดสตูนโอ้โหจุดนี้ไปไกลอยู่นะคะ
กิโลเมตรค่ะ สิบพฤศจิกายนตีหนึ่งสามสิบเก้านาที
ปฏิบัติการพาตัวเสียแป้งไปท่าเรือก็เริ่มต้นขึ้น
ใช้รถกระบะสีขาวกับรถเก๋งสีขาวเป็นรถขับนำ
คล้ายสำรวจเส้นทางดูว่าจุดไหนมีด่านตรวจดูว่าจุดไหนปลอดภัยบ้าง
จากนั้นรถเก๋งสีดำที่เป็นคันที่เสียแป้งนั่งก็จะขับตามหลังไปเรื่อย
จนถึงท่าเรือบากันโตทิศแล้วก็จะลงเรือสปีดโบ๊ทมุ่งหน้า
เข้าประเทศอินโดนีเซียนะคะ ทีนี้ครับก็มีรายงานข่าวนะครับว่า
นอกจากลูกน้องของเสียแป้งจะช่วยพาเสียแป้งหนีแล้วก็มีคนมีสีไปพัวพันไปเกี่ยวข้องด้วย
ถ้าไม่มีคนมีสีไปช่วยเนี่ยเสียแป้งจะหนีไปได้ขนาดนี้เหรอ
มีทั้งตำรวจยศ พัน ยศ พลตำรวจตรีและนอกจากนี้พันตำรวจตรีก็มีนะ
ยังมีทหารยศพันโทจากประเทศเพื่อนบ้านอีกแน่ โอ้เยอะนะ
กระแสข่าวมาแบบนี้ฮะจริงหรือเปล่า หลังมีรายงานข่าวว่ามีตำรวจยศใหญ่ในพลครับค่ะ
พลตำรวจตรีอักษรย่อกอไก่ ที่ถูกพาดพิงชื่อถึงว่าน่าจะอยู่เบื้องหลังคอยคุ้มครอง
ช่วยเหลือเสียแป้ง ยังไม่หมดยังไม่หมดฮะยังมีตำรวจยศพันตำรวจตรีที่อยู่ในพื้นที่พัทลุง
คอยช่วยเหลือเสียแป้งในการหลบหนีให้ไปอยู่บนเขาบรรทัศน์
แล้วก็พาตำรวจนายอื่นๆไปค้นผิดจุดนะฮะ สมมุติเสียแป้งอยู่ซ้ายพาไปค้นขวา
เสียแป้งหลบไปข้างบนพาลงข้างล่าง ลักษณะคล้ายๆแบบนั้นน่ะอืม
เพื่อเปิดโอกาสให้เสียแป้งได้ซ่อนตัวได้หลบหนีได้มีเวลาเหมือนถ่วงเวลา
และหลังจากการยิงประทะกันครับเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนตำรวจกลุ่มนั้นเนี่ย
ร่วมกันกับซุ้มมือปืนและผู้นำท้องที่แถมมีนักการเมืองท้องถิ่นคอยช่วยเหลือ
พาเสียแป้งหลบหนีจนกระทั่งสามารถขึ้นเรือแล้วหนีต่อไปยังอินโดนีเซียได้
กระแสข่าวมาแบบนั้นนะฮะ นอกจากนี้ยังมีทหารยศพันโทครับ ค่ะ
จากประเทศเพื่อนบ้านช่วยเสียแป้งอีกแรงหนึ่งในการช่วยหาที่พักหาที่ซ่อนตัวในอินโดนีเซีย
แล้วมีข้อมูลว่าทหารนายดังกล่าวนั้นอยู่ในกลุ่มของคนค้าของผิดกฎหมาย
ของหนีภาษีน้ำมันเถื่อน อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับก๊วนเดียวกันของพลตำรวจตรี
อักษรย่อกอไก่ด้วยครับก็เหมือนกับเป็นกลุ่มก๊วนเดียวกันทั้งหมดอะ
ที่คอยช่วยกัน หากเป็นไปตามรายงานข่าวที่ว่านั้น น่าจะน่าจะมีกระบวนการช่วยเหลือเสียแป้ง ค่ะ
ทั้งในประเทศและนอกประเทศหรือเปล่า เรื่องนี้ครับเราไม่อยู่เฉยไม่อยู่นิ่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามกับทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ปฏิเสธนะฮะ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านปฏิเสธบอกว่า
เรื่องดังกล่าวกระแสข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป
สี่สิบเอ็ด วันที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลและ ยี่สิบห้า วันที่ปิดล้อมเขาบรรทัด